เพราะว่ากระทบถึงคน หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลย
กับการที่มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า
โรงพยาบาลเปาโลสาขาพหนโยธิน
จะไม่ต่อสัญญาประกันสังคมแล้วนะคะ
เรื่องนี้เป็นกระแสข่าวมาหลายคนก็พูดคุยกันไปต่างนานา
แต่ว่านางเพชราถาวระรองเลขาธิการ
สำนักงานประกันสังคมออกมายืนยันแล้วค่ะ
บอกว่าสิ้นปีนี้มีโรงพยาบาลเอกชน
ไม่ต่อสัญญากับทางประกันสังคมหนึ่งแห่ง
ก็คือโรงพยาบาลเปาโลสาขาพหนโยธิน

จะแจ้งไปยังหน่วยงานประกันสังคมในพื้นที่
เพื่อประสานกับนายจ้างให้แจ้งลูกจ้าง
ภายในวันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนปีนี้
เพื่อเลือกโรงพยาบาลในการรักษาแห่งใหม่

ยังคงใช้ประกันสังคมเปิดรับได้ตามปกตินะคะ
มีแค่โรงพยาบาลเปาโลสาขาพหลโยธินเท่านั้นที่ไม่ต่อสัญญา
ซึ่งสาเหตุเขาบอกว่ามาจากการจัดการภายในขององค์กรค่ะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยหลายคนถกเถียงกันเยอะมาก
เพราะว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ
ใช่ค่ะ ดิฉันอยู่ในนั้นด้วย คุณพีรวัตรด้วยใช่ไหมเมื่อคืนได้ยิ
หลายคนเลยค่ะนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปที่โรงพยาบาลไหนได้นะคะหลังจากนี้